คราวนี้เป็นเรื่องจริงผ่านน้ำตาเลยค่ะ
ของดาราสาวท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็ขอหยิบยกมาจากทีวีภูแล้วกันนะคะ

มันก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เขาเมาส์มอยกันค่ะนะคะ

แซ่บนัวยันถึงหายปลาร้ากันเลยค่ะ

บอกว่าเป็นเรื่องของนางร้ายชื่อดังลูกสอง

คุณผู้ชมคิดในสมองไปเลยนะคะว่ามีใครกันบ้าง

ใช่นะคะก็เพิ่งคลอดลูกคนเล็กมาได้แค่ปีเสร็จค่ะ
สามีของนางร้ายคนนี้ไปมีเมียน้อย
คุณผู้ชมไม่ยอมเลิกเสียทีนะคะ
งานนี้ทำเอาเมียหลวงได้แต่หน้าชื่นอกตรมค่ะ
นอนกอดทะเบียนสมรสกันเลยทีเดียวค่ะ
แอบบอกใบ้ให้เบาก็ได้นะคะว่านางร้ายคนนี้เนี่ย
เคยมีข่าวทำนองนี้มาก่อนนะคะ
ก็คือสามีของนางร้ายคนนี้เคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนแหละ
ไม่ใช่ข่าวดูดีนะคุณผู้ชมขานะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แก๊งพริตตี้
เมาส์แบบไม่อายฟ้าอายดินค่ะนะคะว่าแก๊งเธอนี่แหละค่ะ
คือกลุ่มเพื่อนสนิทของเมียน้อยนะคะ
ทำไมคุยกันสนุกจังพูดถึงใครอยู่เหรอ
ปรากฏว่านางก็ภูมิใจนะคะ
ที่เธอน่ะเป็นเพื่อนของเมียน้อย
เอามาอวดอ้างกันไปอีกคุณผู้ชมนะคะ
แถมเวลาเมียน้อยเนี่ยเขาแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ
ก๊อปเสื้อผ้าแบบเมียหลวงก๊อปมากเวอร์เลยคุณผู้ชม
มีหลงแต่งตัวหัวจะหลดเท้ายังไงฝั่งแก๊งเพื่อนเมียน้อยเขาก็แต่งแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วก็ชื่นชมกันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
บางวันนะคะคุณผู้ชมขานะคะถึงขั้นบอกว่า
ดิฉันเนี่ยหน้าเหมือนเมียหลวงเลยโอ้นะคะแล้วโพสต์อะไรไปมาโห
บางทีนางก็จะสั่งให้เพื่อนพิตตี้นะคะเข้ามาคอมเมนต์
คอมเมนต์ไม่ใช่อะไรนะคะจิกกัดแขวะเมียหลวงโอ้โห
จริงพี่แจ๊คตอนนี้เรื่องมันก็เริ่มร้อนแล้ว

คุณเมียหลวงเขารู้เรื่องระแคะระคายบ้างยัง
เขารู้ค่ะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือเอาพูดกันตรงค่ะบ้านใครเรือนใครสามีใครภรรยาใครนะคะ
เขาแบบจัดการได้ยังไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วคือสามีเขาก็ยังไม่เลิกนะ
เขาก็ยังแบบว่าเลี้ยงดูอยู่มันช้ำใจมาก
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็คือต้องรักษาสถาบันครอบครัวเอาไว้
รักษาสถานะและรักษาหน้าทางสังคมพูดอย่างนี้

งานนี้ก็ต้องบอกว่าได้แต่สงสารนะคะ
ก็คือดารานางร้ายลูกสองคนนี้นะคะ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างดีค่ะ
แต่สามีเธอยังไปเป็นเมียน้อยนะคะ
เป็นแก๊ง ใช่นะคะ มีเมียน้อยอีก พี่แจ๊ค
น้องว่านางร้ายลูกสองในเมืองไทยของเรามีไม่กี่คน

คนแรกที่นึกถึงก็คือคุณกุ๊บกิ๊บ

กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับคุณบี้ตัดไปเลยค่ะ

มีคุณเบ้นพรชิตานี่ใช่ไหมคะ?
คุณเบ้นก็ไม่ใช่นะคะให้อีกคนนึงละกัน
คุณเนยโชติกาก็ไม่ใช่นะคะลูกสองเหมือนกัน
พอละพอละเพราะว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงมันจะเข้าใกล้ช้อยเกินไป
แต่เรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยคือเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอก็จะเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างคลึกโครมนิดนึง
แต่ท้ายที่สุดแล้วที่มานำเสนอเนี่ยคืออยากให้ท่องสินข้อสามเอาไว้ในใจ
อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเอาจริงนะกำแพงมีหูประตูมีช่อง
คุณไปนั่งเมาส์มอยเรื่องที่มันไม่ควรจะมาพูดกันเนี่ย
ใครเขาก็ได้ยินแล้วก็มาพูดต่อกันแบบนี้ไม่ควรภูมิใจอะไรแบบนี้